บอกเลยว่าคัมแบ็คในครั้งนี้เนี่ยโห

ด้วยการกลับมาจับไมค์ร้องเพลง
สร้างความสุขให้กับแฟนคลับอีกสักครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ
ถึงเวลาแล้วแหละที่ต้องกลับมาลุยงานอีกครั้งหนึ่ง
แม้ว่าจะกลัวโควิดแต่ก็ต้องทำงานค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเริ่มจะมีงานคอนเสิร์ตแล้วก็งานร้องเพลงแบบไพเวทขึ้นมาบ้างแล้ว
ส่วนลูกชายค่ะน้องเรย์วัยหกขวบ
ตอนนี้ก็ให้พี่หมออดีตสามีช่วยสลับกันดูแล
ซึ่งน้องเลเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ
อย่างที่บอกไปคือพี่หมอกับทาทาเนี่ยสองคนเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ

หมอก็น่ารักนะคะก็ช่วยกันสลับกันดู
เพราะพอรู้ว่าทาต้องมาทำงานแบบนี้

เขาก็ดูแลน้องได้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ฉะนั้นก็คือเรื่องเรื่องน้องเล

ส่วนเรื่องมูเตลูค่ะแม่ทาทาบอกว่า
เรื่องนี้เนี่ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ
เพราะตั้งแต่ไปไหว้พ่อปู่ที่ถ้ำนาคีนาคา
ขออะไรได้แบบนั้นเลยคุณผู้ชม
คือเกิดสิ่งอัศจรรย์มากมายค่ะ
ครั้งหนึ่งหลังจากลงเขากำลังจะขึ้นเครื่อง
คุณผู้ชมเชื่อไหมเงินโอนเข้ามาทันทีเลยค่ะ
เรียกว่าคุ้มค่ากับการแบกร่างขึ้นไปจริง

พาดผ่านเป็นเหมือนเงาขององค์พ่อปู่มาแสดงปฏิหารนั้น
ย้ำนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริง
ส่วนตัวเธอเองเนี่ยบอกว่าท่านมาต้อนรับ

จนกลับมามีงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ

เป็นติดกันสี่ลูกคือเป็นแบบนี้หมดเลย
แล้วเป็นเงาไฟไปมาอย่างนี้
ซึ่งแบบก็ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่อะไรอย่างนี้
ก็รู้สึกดีค่ะรู้สึกดีที่เหมือนท่านต้อนรับ
ทาสองครั้งแล้วที่ทาบินกลับมาจากจากฝั่งนั้นน่ะนะคะที่ไปไป

แล้วก็คือขึ้นกำลังขึ้นเครื่อง
คือสมมุติขึ้นเครื่องแล้วมานั่งขึ้นยังไม่ take off เลยอย่างเงี้ย

จริงหลายรอบแล้วคือออกจากวัดนี้อย่างเงี้ย
เงินมาอย่างเงี้แบบเฮ้ยแบบมันได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะ
เมื่อกี้เราอัปเดตเรื่องครอบครัวของคุณทาทา
คราวนี้มาอัปเดตครอบครัวของคุณสงกรานคุณแอฟกันสักนิดนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พูดถึงความน่ารักนะครอบครัวของคุณสงการนี่ถือว่าน่ารักมากเลยนะ
ล่าสุดนี่คุณผู้ชมอยากให้ดูการ์ดของน้องปีใหม่กันสักนิดนึงนะคะ
น้องปีใหม่เนี่ยส่งการ์ดเป็นกำลังใจให้คุณพ่อสงกรานที่ตอนนี้กำลังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
ซึ่งก็มีทั้งภาพวาดแล้วก็ข้อความที่น้องปีใหม่เขียนอวยพรให้กับคุณพ่อบอกว่าหายเร็ว
รวมไปถึงมีลายมือตัวเล็กที่แม่แอฟเขียนเติมเอาไว้ตอนท้ายด้วยบอกว่าหายเร็วนะคะ
ก็เป็นอันยืนยันนะคะว่าความสัมพันธ์ของครอบครัวนี้เนี่ยยังน่ารักแล้วก็ยังดีต่อกันเหมือนเดิมด้วยอาจจะเป็นในรูปแบบของเพื่อนก็ได้
ใช่ค่ะความรักก็มีหลายรูปแบบนะคะมิตรภาพของคำว่าเพื่อนแล้วก็การเป็นครอบครัวก็มันไม่ห่างหายกันไปแน่นอนนะคุณผู้ชม